เรื่องของพลังงานฟังแบบนี้แล้วก็คือความต้องการใช้มีมากขึ้น
ในขณะที่ปริมาณและก็สภาพการต่างๆนั้นเปลี่ยนแปลงไป

คำถามสำคัญคือพอไหมพลังงานที่มีอยู่ณขณะนี้ในอนาคต
ถ้าสมมุติว่าไม่พอจะเกิดอะไรขึ้นจะทำอย่างไร
ถ้าโลกนี้ไม่มีพลังงานก็คงจะเดือดร้อนกันมากเลยเนอะ
แต่ว่าคิดว่าคงวันนั้นไม่น่าจะมีมาถึงค่ะ

ที่เหมาะกับประเทศไทยมากที่สุดในตอนนี้คืออะไรครับ
รัฐบาลควรจะมีนโยบายอะไรสนับสนุนพลังงานนั้นบ้าง
พลังงานอาจจะมีวันหมดไปจริงๆนะครับ
แต่ว่าประเทศไทยมีการเตรียมความพร้อม
ในการรับมือเรื่องของพลังงานอย่างไรบ้าง
มีแผนยุทธศาสตร์และเครื่องไม้เครื่องมืออะไร

จะพาคุณผู้ชมมารับทราบข้อมูลและคำตอบ

และไม่แชร์กันแบบเข้าใจผิดครับ

พลังงานในบ้านเราจะหมดไปได้หรือเปล่า
และทั้งหมดเราต้องทำยังไงกันครับ
คือพลังงานบ้านเราเนี่ย จริงๆต้องบอกว่าพลังงานโลกใบนี้ดีกว่าครับ ครับ
โลกใบนี้เนี่ยมีพลังงานหลายรูปแบบมากถูกไหมครับ

ลมไม่มีวันหมด นะฮะน้ำหมุนแล้วหมุนอีกได้นะ ครับ
พวกเนี้ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าพลังงานทดแทนที่ไม่มีวันหมด

แล้วก็ประเทศไทยมีการนำพลังงานทดแทนมาใช้อย่างไรบ้างครับ
พลังงานทดแทนของเรานะครับมีหลายประเภทมากนะครับ
เช่น แสงอาทิตย์ที่เราคุ้นหูคุ้นตากัน
พลังงานจากน้ำ เอาน้ำมาปั่นไฟนะฮะ ครับ
พลังงานจากลมนะครับพลังงานจากชีวมวลนะฮะ
ชีวแก๊ส รวมทั้งพวกพลังงานที่ทำจากผลผลิตพืชเกษตร
เช่นจากปาล์มน้ำมันก็มาทำเป็นไบโอดีเซล
มันสำปะหลังอ้อยก็มาทำเป็นเอทานอลมาทำเป็น เชื้อเพลิง อืม
มีพลังงานหลายรูปแบบมากก็ประมาณสัก แปดถึงสิบ ชนิดได้นะครับครับ
บางชนิดเอามาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้านะครับ
เช่นโซล่าก็มาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้

ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยเราสามารถทดแทนพลังงานหลักพวกน้ำมันแก๊สต่างๆเนี่ยนะฮะ
เราทดแทนได้ สิบสามเปอร์เซ็นต์แล้ว อ๋อครับ
และปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่า

ไม่ได้หมายความว่าพลังงานทดแทนเนี่ยจะราคาเท่ากันกับน้ำมัน กับ แก๊สนะฮะ แพงกว่า อืมครับ ครับ
แต่ทำไมกระทรวงพลังงานหรือประเทศไทยถึงสนับสนุน
เพราะว่ามันเกิดประโยชน์หลาย ๆ มิติ
พลังงานทดแทนเนี่ยเป็นพลังงานที่สะอาด ช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะครับ ครับ
พลังงานทดแทนเป็นพลังงานที่สามารถผลิตได้ในประเทศไทย
เงินก็จะหมุนเวียนอยู่ในประเทศไทยได้หลายรอบ
ไม่เหมือนกับที่เราไปซื้อน้ำมันมาซื้อมาใช้ไปนะฮะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการที่เราส่งเสริมการเราเดินหน้าเรื่องนี้จะเกิดประโยชน์มากครับ
ในปัจจุบันประเทศไทยมีการนำพลังงานทดแทนมาใช้บ้างแล้ว
แต่ว่าเชื่อว่าในอนาคตอาจจะมีการนำมาใช้มากขึ้นเรื่อย
ดังนั้นเราท่านในส่วนภาคประชาชนเอง
สิ่งที่ทำได้ขณะนี้นั่นก็คือการช่วยการประหยัดพลังงาน
หรือใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าคุ้มประโยชน์มากที่สุดนะครับ

อย่าลืมแชร์ข้อมูลให้คนรอบข้างด้วยครับ
ส่วนครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบข้อมูลไหน
ข้อมูลไหนยังไม่ชัดยังไม่เคลียร์
รับรองได้เช็คก่อนแชร์แน่ๆครับ